สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกระแสลมแห่งความเปลี่ยนแปลงพัดผ่านมา
เราก็ต้องตามดูว่าจากนี้ไป จะมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น
ภายใต้รัฐบาลที่กำลังตั้งกันอยู่ ต้องคอยตามดู
บางเรื่องอาจจะทำได้ทันที บางเรื่องใช้เวลาหน่อย
บางเรื่องใช้เวลานาน ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของปัญหา
ยากง่ายแค่ไหน ฉะนั้นช่วงรอยต่อ ของความเปลี่ยนแปลง
เราทุกฝ่ายจะต้องต้องตั้งสติและเฝ้าคอย อย่าไปก่อกำแพงขวางกั้นการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำไปสู่ความเลวร้าย
คนไทยสังคมไทยเขาไม่ปล่อยให้ถึงจุดนั้นหรอกครับ อย่าไปเอาความหวาดภาวะ
มามโน แล้วเกิดอาการตื่นตูม ด้วยความไม่รู้หรือรู้ไม่จริง
ประเภทที่บอกว่าไม่อยากตื่นขึ้นมาแล้วหวั่นใจว่าเราจะกลายเป็นเมืองขึ้นอเมริกาไปหรือเปล่า
อันนี้ก็เกินไปหน่อย เขาจะมาตั้งฐานทัพในบ้านเราแล้วเหรอ
หรือไม่ก็มโนว่า อีกหน่อยข้าราชการบำนาญ ต้องไปนั่งถือขันขอทานอยู่บนสะพานลอย
อีกหน่อยวันหนึ่งครอบครัวไทยจะล่มสลาย ความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกจะจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
เอ๊ะ มันถามกันถึงตั้ง ตั้งประเด็นกันถึงขนาดนี้
อยากจะถามหยาบว่านี่จะบ้ากันไปแล้วเหรอ
เอาสติกำกับจิตใจกันหน่อยเถอะครับ
รักรักชอบรักไม่รักชอบไม่ชอบแต่ต้องมีสติ
ถ้าเอาสติกำกับจิตใจได้ เราก็ไม่ต้องคิดฟุ้งซ่าน
ผมนึกถึงตอน หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา คนไทยตอนนั้นเนี่ยถูกล้างสมอง

คอมมิวนิสต์ พูดกันถึงว่านี่ถ้าคอมมิวนิสต์มายึดประเทศไทยได้นะ
คอมมิวนิสต์จะเอาพระไปไถนาแทนวัวแทนควาย
ให้คนเกลียดกลัวคอมมิวนิสต์
เหล่านั้นก็ฝังใจอยู่กับคนรุ่นผม
จนวันหนึ่ง เมื่อเราได้เปิดสัมพันธ์ ทางการทูต กับคอมมิวนิสต์ในสมัยรัฐบาลคึกฤทธิ์ปราโมช
เราก็ได้รู้ข้อเท็จจริงตามมา มากมายจนวันนี้เป็นยังไงล่ะครับ
เราก็รู้ว่าสถานการณ์ของการปลุกปั่นกันในช่วงนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ หวาดผวากันโดยใช่เหตุ
ผมก็ไปเมืองจีนหลังจากที่หม่อมคึกฤทธิ์ ไปเปิดสัมพันธไมตรี
ไปเจอเพื่อนเพื่อนนักข่าวเมืองจีนเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเขายังอ้าปากหวอและ
ก็บอกว่าเอาอย่างนั้นเลยเหรอกลัวกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉะนั้นเรื่องแบบนี้ต้องมีสติ ต้องเอาสติกำกับ ไม่งั้นแล้วจะไปกันใหญ่
ทั้งเรื่องหลักทั้งเรื่องย่อย
มันจะมีประเด็นอะไรตามมาบ้าง

ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่สังคมไทยได้ยินมานาน
การเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
ผมเคยทำรายการวิทยุทำทีวีกับคุณสุทธิชัยหยุ่น

เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่เป็นข่าวใหญ่อยู่ในตอนนั้นว่า
คนเห็นด้วยคนไม่เห็นด้วยกับการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นข้อถกเถียง เป็นประเด็นเป็นวาระกันในตอนนั้น
มีการแสดงความเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วย

สุดท้ายก็ลงตัวที่ว่า

มาจากกระทรวงมหาดไทยเหมือนเดิม
แต่ว่ามีการเลือกตั้งนายกอบจ.
นายกอบจเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ย
ผู้ว่าเป็นทั้งผู้ว่าและรักษาการนายกอบจสองตำแหน่ง
ตอนหลังก็เลือกนายกอบจ.
แล้วผู้ว่าก็ถ่ายโอนอำนาจไปให้นายกอบจ.
ผมจำได้ว่าวันแรกที่ถ่ายโอนอำนาจเนี่ย
รถประจำตำแหน่งอบ

ต้องโอนไปให้นายกอบจ.
แล้วหลังจากนั้นอำนาจของผู้ว่าก็

แต่ไปเป็นอำนาจของอบจ.
ก็ดำรงคงอยู่มาจนถึงวันนี้

เป็นนโยบายของพักเก้าไกล

แต่ก็ไป ไปแหมะอยู่ในข้อที่หกที่เขียนว่า
จะผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณ
แต่อย่าลืมว่า ในช่วงของการหาเสียงเนี่ย
พรรคก้าวไกลเขาใช้นโยบายนี้เป็นจุดขายนะครับ
ผมฟังคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้หาเสียงเนี่ย
ไปปราศัยเวทีไหนคุณธนทรก็ขายเรื่อง
นโยบาย เลือกผู้ว่าราชการจังหวัดทุกเวที
ตอกย้ำทุกเวทีแล้วแต่ละเวทีก็จะเสียงกรี๊ดเขียนขานรับ
อยากได้การเลือกผู้ว่า เหมือนกับคนกรุงเทพที่ได้เลือกผู้ว่า
คนฟังในต่างจังหวัดเขาก็ตั้งคำถาม
ว่าคนต่างจังหวัดเป็นประชาชนชั้นสองเหรอ
ถึงไม่ได้เลือกผู้ว่าเหมือนกับคนกรุงเทพได้เลือกผู้ว่า
ฉะนั้นประเด็นนี้จะตกเป็นเป้าให้ตั้งคำถามว่า
ตกลงพักเก้าไกลจะเอายังไง จะขับเคลื่อนยังไง
จะขับเคลื่อนช้าหรือขับเคลื่อนเร็ว แต่ว่าอย่างที่บอก
เหรียญมันมีสองด้าน ถ้าจะเอากันจริงก็อยากให้ตระหนักถึงความจริงอีกข้อหนึ่ง
มีคน บอกผมว่าสังเกตไหม ตอนนี้การเลือกตั้ง
เลือกตั้งกำนันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเลือกตั้งอบต.
เลือกจ้างอบจโอ้โหใช้เงินกันแบบ มหาศาล
ยิ่งผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีจำนวนน้อยเนี่ย
ซื้อเสียงกันแหลกราน เลือกนายกอบตบางแห่ง
หัวนึงตั้ง สามพัน สี่พัน ห้าพัน สู้กันเนี่ย
หนักขนาดนั้น แล้วเขาก็สมมุติฐานว่าเอ้า
แล้วถ้าเลือกผู้ว่า ไม่ซื้อกันหนัก
แล้วถ้าเงินซื้อได้ เราก็ได้ผู้ว่าที่เคยเป็นนายบ่อน
เราก็ได้ผู้ว่าที่เป็นผู้มีอิทธิพลในจังหวัด ซื้อเสียง
มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด นี่เขาก็กลัวไปแบบนั้น
แต่ว่า เราก็ต้องทำใจครับ สถานการณ์มันจะค่อยดีขึ้น
ปรากฏการณ์ ที่พรรคก้าวไกลฝ่าวงล้อมมาได้โดย ไม่ต้องซื้อเสียง
มันน่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ว่า วันหนึ่ง ถ้าเลือกผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็น่าที่จะซื้อเสียงกันน้อยลง
ผมมี อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านฝากเตือนมา
คุณธำรงเจริญกุล ท่านบอกว่าหากจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าเกิดขึ้น
ต้องเข้าใจในเรื่องสถานการณ์ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งเสียก่อน
ก็อย่างที่บอก คือต้องทำความเข้าใจว่า
การซื้อเสียง การเลือกตั้งมันยังหนักอยู่
บางคนบอกว่าการเลือกตั้ง ควรจะเลือกในจังหวัด
ที่ใหญ่ก่อน เช่นเลือกที่ภูเก็ตก่อนไหม
เลือกที่เชียงใหม่ก่อนไหมเลือกที่ชนบุรีก่อนไหม
ที่สำคัญที่สุดคือ ส่วนกลางต้องจริงใจในการกระจายอำนาจ
สู่ท้องถิ่นเพราะจะต้องถ่ายโอนทั้งเรื่องงบประมาณทั้งกิจกรรม
กิจการทั้งหลายทั้งปวง นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ที่พักเก้าไกลไปหาเสียงฉายภาพเอาไว้ เอาละ
มันอาจจะทำทันทีไม่ได้ แต่ว่า อย่าให้แฟนคลับที่เขาตาม
เขารู้สึกว่าไม่ทำตามคำพูด ฉะนั้นหน้าที่ของพวกเรา
เรื่องพวกนี้ อย่าตั้งกำแพง ป้องกันกระแสลมแห่งความเปลี่ยนแปลงครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ